คดีนี้จำได้ไหมคุณผู้ชมที่สองพี่น้องเนี่ย
วางแผนจัดฉากแล้วก็ไปชิง เงินสามล้านบาท โอ้
ตำรวจเนี่ยแกะรอยจนรู้อะค่ะว่ามันเป็นการจัดฉาก

นี่อยากรอดูนะ ว่าใครต้นคิด เออ
คือทำแบบนี้ชาวบ้านเขาไม่กล้าเข้าไปด้วยเพราะ
เขาคิดว่าเป็นเรื่องของสามีภรรยา

แล้วสุดท้ายวกกลับมาที่ว่า
โอ้สองคนนี้เขาร่วมมือกันค่ะ

เราย้อนไปดูนาทีจับกลุ่มที่ตำรวจจับกลุ่มได้

ตำรวจหยุดนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง

พี่สาวอยู่ไหนหมอบลง อยู่ไหนครับ เขาใส่
ไม่ไม่อยู่แล้วครับไปแล้ว ไปไหน หนีไปไหน ไปไหน ไปไหน
จับได้ทีละคนนะคุณนัทพงศ์
อันนี้คือไปจับนายจตุพลบุญมีสนมหรือว่านายเอ็ม
ผู้ต้องหาที่ชิงเงินไปก่อนนะคะกว่า สาม ล้านบาท
ไปจับได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ซอยเพชรเกษม สามสิบห้าทับหนึ่ง
จับในเอ็มได้คนเดียวส่วนพี่สาวนางประพาพร
บุญมีสนมหรือคุณบีเนี่ยก็ที่ร่วมกันก่อเหตุ

ขณะเดียวกันตำรวจอีกชุดหนึ่งค่ะ
ไปจับได้ค่ะนางสาวบี
ไปจับได้ตอนที่เดินอยู่แถวที่พัก
นี่ค่ะสวมเสื้อแจ็คเก็ตใส่แว่นตากันแดดสวมหมวกด้วย
ถามไปไหนมาเจ้าตัวบอกไปเดินเล่นที่ห้างมา
ตำรวจควบคุมตัวแล้วก็ไปตรวจค้นที่ห้องพัก
พบเงินของกลางจำนวนนึง
แต่ยังไม่ครบตามจำนวนเงินที่ชิงไปนะคะ

ตอนนี้ผมนึกถึงภาพอะไรรู้ไหม

ตอนที่ตอนที่เขาก่อเหตุใหม่แล้วเขาตกใจ
ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จับน้องชายได้ก่อนก็พาน้องชายไปก่อนคนเดียว ครับ
นายเอ็มรับสารภาพก็ไปตรงจุดเกิดเหตุ
ที่เขตเทศบาลบ้านบึงตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ

เพราะว่าผู้ต้องหาก่อเหตุอุกอาจ

เขาเล่นใหญ่ขนาดนั้นแต่คนไม่กล้าเข้าไป
เพราะไม่อยากไปยุ่งเรื่องสามีภรรยาก็ได้แต่ถ่ายคลิป
ต่อมาตำรวจก็เอาตัวไปชี้จุดที่รถเอารถมอเตอร์ไซค์ไปทิ้ง
ที่ป่าอ้อยตำบลมาบไผ่อำเภอบ้านบึง
ห่างจากตรงนี้สามเมตรอันนั้นเป็นจุดที่สอง
แล้วก็คุมตัวกลับมาที่สพบ้านบึง
ทันทีที่มาถึงเจอแม่ค่ะ

สวมกอดลูกชายขอบอกให้ลูกอดทน
ก็ร้องไห้จนแม่เป็นลมพับไปค่ะ
แล้วภรรยาก็พาลูกวัยแปดเดือนมาให้ในเอ็มให้ในเอ็มอุ้ม
ก็คงจะต้องพัดพรากกันระยะหนึ่งล่ะค่ะ
ข้อมูลจากแม่เนี่ยนะคะบอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นคนดูแลครอบครัว
เป็นเสาหลักแล้วก็รักน้องชาย
เชื่อว่ามีสาเหตุสำคัญที่ตัดสินใจทำแบบนี้นะคะ
ด้วยอารมณ์ชั่ววูบทั้งสองคนก็ต้องชดใช้กรรม
แต่ถ้าลูกพ้นโทษมาแม่ก็ขอให้สังคมให้โอกาสลูกด้วยค่ะ
เลี้ยงน้องมีภาระเยอะเขาถึงไม่ไหว
แล้วเขาก็ต้องแบบไปกู้หนี้ยืมสินมา

คืออารมณ์ชั่ววูบของเขายอมตัดอนาคตเขาเอง

หลังต่อจากนี้หลังจากที่
ชดใช้กรรมชดใช้สิ่งที่เราทำ
ออกมายังตั้งต้นชีวิตใหม่ได้
และประชาชน
ถ้ารู้ได้พ้นผิดออกมาแล้วขอโอกาสให้เขา
ไม่มีใครอยากทำผิดรักมากคือดวงใจ
ยังคิดเลยว่าให้เขาตายไปจากใจแม่ซะดีกว่าบางครั้งไม่คิด

ส่วนในเอ็มผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เขาสารภาพแบบนี้เขาบอกว่า
ไปกู้เงินลงทุนซื้อเหรียญบิตคอยน์ อื
ซื้อบิตคอยน์แล้วก็ขาดทุนนะคะทำให้เป็นหนี้
แล้วก็ไปซื้อของใช้จำเป็นเพื่อหนีต่อ
แต่หนีไม่ได้ถูกจับได้ก่อนนะคะ
พี่สาวเป็นคนบอกให้ไปทำแบบนี้
เขาเป็นคนคิดแผนนายเอ็มเป็นคนคิดค่ะ
คิดสามวันแล้วก็ลงมือทำ

แต่ว่าคนขับรถเกิดต่อสู้ก็เลยต้องแสดงละคร
พี่สาวไม่รู้เรื่องแต่ว่าไหลไปตามน้ำค่ะ

แล้วเขาบอกยังไงว่าให้พี่เป็นคนทำให้
เขาบอกว่าให้ไปจี้

แล้วแผนว่าเป็นละครเป็นอะไรกันเนี้ย
แล้วใครเป็นคนคิดพี่

แล้วคราวนี้เขาสู้กลับผมก็เลยแสดงละคร
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
บอกว่าตำรวจเนี่ยจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคนได้พร้อมของกลางนะคะ
เงินสด สามล้านสองแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
มือถือสองเครื่องรถกระบะหนึ่งคัน

ซึ่งทั้งสองคนก็ยอมรับบอกว่าจะเอาเงินที่ชิงไปไปใช้หนี้ค่ะ
นางสาวบีค่ะนะคะการสอบสวนเนี่ยก็พบว่า
คือนางสาวบีเป็นหัวหน้าฝ่ายบัญชีบริษัทเฟอร์นิเจอร์ไม้แห่งหนึ่ง
ทำงานได้หกเดือนแล้วก็มีหน้าที่มาเบิกเงิน
ก็ให้การว่าวางแผนก่อเหตุเพราะว่ามีหนี้สินเยอะ
ก็เลยชักชวนน้องชายไปก่อเหตุ
น้องชายเองก็มีปัญหาทางการเงินก็เลยกุเรื่องขึ้นมา
พอก่อเหตุเสร็จเอาเงินส่วนหนึ่งไปใช้หนี้แล้วก็ไปใช้จ่าย
ถ้าหลบหนีได้จะหนีไปต่างประเทศจะไปอยู่ต่างประเทศ
ซึ่งตำรวจก็แจ้งข้อหาสองคนพี่น้องนะคะ
ร่วมกันชิงทรัพย์โดยใช้ยานพานะ
และเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
แล้วพรุ่งนี้ก็จะนำตัวฝากขังต่อไปค่ะ